กลับเข้าสู่ช่วงผู้ชายในฝันของเราต่อนะคะ

เต๋าคนเดิมกระเป๋ากระเป๋า

คือผู้ชายมีเสน่ห์เนี่ยนะมันจะต้องมีอยู่สามอย่าง
ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาเป็นปะ

รักบี้ฮอกกี้กอล์ฟ บอครับ

นาดนั้น เลยเหรอ บ่อยครับเพราะว่าเราต้องใช้จ่ายให้เป็นนะครับ

ส่วนมากก็จะเรียกแบบเพื่อนๆมาทานกันบ้างครับ

ได้ดิ ได้

ส่วนมากนะครับผมจะชอบทำหมูโทคัส

ชุบแป้งแล้วชุบไข่ชุบหมู เข้าใจภาษามันปะ ชุบ

มันต้องมีไข่แล้วก็มีชุบแป้ง

เอาหมูมาชุบไข่ชุบแป้ง

อันนี้คือพูดแบบว่าเป็นอังกฤษไง

วันนี้ทำหมูหมูสับทอดธรรมดา

มามามา

เออใช่ไหม ทำทำทำก็ดีนิดนึง

โหไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราทำให้ อะทำเป็นหรือเปล่าเนี่ยชื่อเมนูอะไรเนี่ย ชื่อเมนูว่าอะไร

ครับ อะไรนะ หมูทอดพอดรัก

ไม่ไงเวลา เวลาทำเนี่ยเดี๋ยวเราจะพอดรักกันไปพอดรักกันมา ครับ

หมูมันจะได้หวานกลม

มีอะไรบ้างคะส่วน ผสม อันนี้น้ำมัน

อันนี้หัวหอมใหญ่
อันนี้ พริก ไทยพริก ไทย

ต้นหอมครับ อันนี้เรียกว่าต้นหอมนะครับ อันนี้หมู

คุณเป๋าเริ่มต้นเลยค่ะคุณเป๋า

เราใส่หมูก่อนนะครับ อืม เหมือนไอติมเลยเนี่ย ดีดี
เห็นเด็กเล่นมีความสุขเราก็ดีใจด้วย อ๋อมีความสุขดีนะ มีความสุข
มดีดีดี หมูนี่ไม่ต้องผ่านการหมักอะไรเลยใช่ไหม
ไม่ต้องครับแค่สับให้ละเอียดมากมากครับ อืม
เพราะว่าผมชอบครับ แค่นั้นแหละครับ คือจริงๆไม่ต้องละเอียดก็ได้
ไม่ต้องเด็ดก็ได้ครับแต่ที่ใส่หอมต้นหอมไปเนี่ยครับ ค่ะ
ก็เพราะว่าผมชอบครับ
แล้วที่ใส่หอมใหญ่ไปก็เพราะว่า ผมชอบครับครับ
แค่นั้นเองครับ ชอบทำในสิ่งที่ตัว เองชอบจริงๆ ชอบ อะไรก็ใส่ไม่ชอบอะไรก็ไม่ต้องใส่
ใช่ครับ นิดหน่อยครับ นิดหน่อยแล้วใส่พริกไทยเยอะไหมคะ นิดหน่อย
เพราะผม ผมอยากใส่ครับ นิดหน่อย นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
เคยแบบทำให้สาวทานแล้วสาวแบบรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยไม่น่าเชื่อคนอย่างเป๋า
ทำอาหารเป็นอะไรอย่างงี้ด้วยปะ ครับเพื่อนเพื่อนเยอะแยะเลยครับ ต
ใจใช่ไหม หน้าตาแบบทำอะไรเป็นด้วยเหรอวะเนี่ย อืม เกลือครับ เอออันนี้ใส่เกลือ
แล้วเราก็ คลุก คลุกคลุกคลุกคลุกไหมครับ คลุกเขา คลุกคลุก
เดี๋ยวถ้าไม่คลุกเดี๋ยวมันไม่ได้เป็นชื่อเมนู ที่เราตั้งไว้นะครับ นี่ไงเอานี้เอานี้คลุกคลุก คลุกว้ายเดี๋ยวอย่าเพิ่งเพิ่งอันอันเอาอ๋อ

โอ้ยไม่กลัวหรอกครับ ไม่กลัวเหรอ
กลัวก็ไม่ได้กินสิครับ เออ นางนางดูทำเป็นจริงนะ นางบอกกลัวไม่ได้กินใช่โอ้โอ้มีโอด้วย มีโอ
โอ้ยดูดีจังเลยอะ ครับ เห็นบรรยากาศมันเงียบๆ เออชมชมตัวเองด้วยว่ะ อ๋อ
ทุกคนลุ้นทุกคนลุ้นทุกคนลุ้น อ่า ใช่ใช่ อ่า ครับ ดูดีจังเลย

สุกแล้วครับ สุกแล้วมา ได้แล้ว ได้ได้
ถึงเวลาต้องชิมแล้วโอ้ยมันนุ่มนะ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

อร่อยอร่อย ข้างข้างข้างนอกเนี่ย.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

ไม่น่าเชื่อ
อืม เนาะ อืม ลดนะ ครบเซตเลยไม่ว่า
นุ่มครับนุ่มครับนุ่มครับนุ่มครับนุ่มครับนุ่มครับนุ่มครับนุ่มครับ
ถือว่าใครที่เป็นแฟนคลับเป๋าเนี่ยนะคะ ก็ต้องชื่นชอบแหละต้องฟินกันบ้างละเนอะ จริง

มาทำหมูทอดแสนอร่อยให้เราทานด้วยใช่
เวลาหมดแล้วคุณผู้ชมคะกลับมาติดตามนะคะ

ที่นี่เวลาเดิม แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะดูย้อนหลัง

เฟซบุ๊คแฟนเพจแม่บ้านประจันบาลนะคะ
เข้าไปติดตามใน ไอ จี ด้วยแล้วใน Facebook Fanpage

วันนี้นะคะหมดเวลาแล้วเราทั้งสามคนต้องลาไปก่อนนะคะ
เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ